คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้อ่านข่าวคนหลงป่าบ่อย

เป็นพระสามรูปออกทุดงที่บุรีรำ
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอเข้าไปในป่าแล้วก็หลงป่า
แต่ยังโชคดีนะโทรศัพท์มือถือยังมีสัญญาณ
โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้
ณตอนนี้สามารถช่วยเหลือออกมาได้แล้วสองรูป
ยังเหลืออีกหนึ่งรูปที่ยังต้องเร่งค้นหาตัวต่อไปนั่นนะคะ

คุณผู้ชมที่บริเวณชายป่าปากทางขึ้นเขาดงพญาเย็น
อุทยานแห่งชาติป่าดงใหญ่ที่อำเภอโนนดินแดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ อาจารย์
ดูสิคะเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหทั้งตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้ กู้ภัย อาจารย์
เป็นร้อยร้อยนายค่ะร่วมกันออกปฏิบัติการค้นหาพระสงฆ์
ซึ่งเป็นพระสงฆ์ของสำนักสงฆ์เทพประธานพร
หายไปในป่าดงใหญ่แห่งนี้เนี่ยสามรูปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยออกมาจากป่าได้แล้วสองรูปยังเหลืออีกหนึ่งรูปนะคะ
การค้นหาก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
เพราะว่าหนึ่งในสามพระที่หลงป่าเนี่ยเอามือถือไปด้วย
แล้วมือถือแบตยังไม่หมดยังมีสัญญาณโทรศัพท์โทรแจ้งญาติให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้ก็เลยต้องมีการประสานทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทั้งทหารเนี่ยนะคะ
ตอนมาช่วยเหลือเนี่ยเปิดเป็นเสียงไซเรนนะให้มันดังดังดัง
เพื่อให้พระรูปที่หลงป่ารู้ว่ามีคนมาช่วยเหลือแล้ว
แล้วก็มีการประกาศใช้ทรโขงประกาศเนี่ยค่ะ
ว่าตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วอยู่พื้นที่ตรงไหนทำสัญญาณส่งสัญลักษณ์ให้เห็นหน่อย
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้า
พระวิรัตมหาวิโรอายุหกสิบปีกับพระอีกหนึ่งรูปคือพระสุชาติอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย
ออกมาจากป่าได้แล้วอาการตอนที่ออกมาเนี่ยนะคะคือท่านอิดโรยมาก
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งไปฟื้นฟูร่างกายที่โรงพยาบาลโนนดินแดง
และจากการสอบถามพระทั้งสองรูปก็ทราบว่าตอนนี้เนี่ยยังมีพระอีกหนึ่งรูป
ที่เรียกว่าพระอ้วนอายุหกสิบห้าปีก็ไปเดินทุดงด้วยกันเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้พระอ้วนยังอยู่ในป่าเนื่องจากว่าพระอ้วนเนี่ยเดินไม่ไหว
โรคเกาต์กำเริบเลยบอกว่าให้รออยู่ในป่ารอการช่วยเหลือ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้ ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะดงพญาเย็น
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเดินเท้านำกำลังเข้าไปค้นหาตามคำบอกเล่า
หาทั้งวันค่ะยังไม่เจอวี่แววของพระอ้วนจนถึงค่ำเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติการค้นหาเพราะว่าฝนมันเริ่มตกลงมาแล้ว
กลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายด้วยถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
กลางคืนมันอาจจะมีช้างปงช้างป่าออกมา
ซึ่งพระวิรัตน์เล่าให้ฟัง
บอกว่าตั้งใจจะทุดงในป่าดงใหญ่เจ็ดวันเจ็ดคืน
มีเสบียงก็เป็นบะหมี่สำเร็จรูปข้าวสารน้ำดื่ม

อย่างน้ำดื่มก็เอาติดตัวไปคนละสองขวด
คิดว่าเดี๋ยวจะไปหาน้ำในป่าต้มแล้วก็ฉันเอา
ทีนี้ เดินทุดงได้ไม่นานน้ำหมดค่ะ
แล้วทำยังไงร่างกายนี่คือต้องการน้ำเนี่ย

ทีนี้พอน้ำหมดเป็นวิกฤตแล้วทำยังไง
พระวิรัติเล่าแบบนี้ค่ะว่าต้องฉี่ใส่กาน้ำ
แล้วก็ฉัน ประทัง ชีวิตนะคะ ลองดู

แต่ยังโชคดีนะที่โทรศัพท์ยังมีคลื่นยังมีสัญญาณยังมีแบต
โทรติดต่อญาติได้จนมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนพระอ้วนตอนนี้อีกหนึ่งรูปที่ยังหลงป่าอยู่เนี่ยนะคะ

เนื่องจากพระอ้วนโรคเกาะกำเริบ
ก็เลยนอนรอความช่วยเหลืออยู่ในป่า
พระวิรัติบอกว่าส่วนตัวคิดว่าสาเหตุการหลงป่าครั้งนี้
เนื่องจากว่าเกิดจากการที่พระอ้วนเดินข้ามเครือสาวหลง
ซึ่งมันเป็นความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเข้าป่าไปแล้วเนี่ยห้ามเดินข้าม
เพราะถ้าเกิดว่าไปเดินข้ามเครือสาวหลงอาจจะทำให้หลงป่าได้
ทีนี้เรื่องของการค้นหาพระอ้วนเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่หยุดความพยายาม
เดี๋ยววันนี้จะมีการวางแผนจะมีการออกค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยค่ะมีการทำพิธีตามความเชื่อเพื่อเป็นการเปิดป่า
ให้หาพระอ้วนเจอด้วยนะคะ ค่ะ ไปดู